เป็นกรณีที่ตำรวจเรียกมอเตอร์ไซค์ตรวจ
เพราะมอเตอร์ไซคันนี้ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้าแยกลาดพร้าว
ตำรวจนายนี้ วิ่งเข้าไปขวางทางไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขับไป
แต่มอเตอร์ไซค์ซึ่งมีคนขับเป็นนุ่มอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ปรากฏว่าขับบึงไปเลยทำให้ตำรวจล้มนะครับ
และตำรวจศีรษะแตกข้อมือหักรวมถึงขาหักบาดเจ็บสาหัสด้วย
เรื่องนี้มีข้อถกเถียงของชาวเน็ตกันว่า
ตกลงแล้วเพราะคนขี่มอเตอร์ไซค์นั้นผิด
หรือว่าเพราะตำรวจเองทำหน้าที่แล้วไปกระโดดขวางเขาซะ
อุ้ย นี่ฮะคือ

คือวิ่งมาเลยนะเพื่อตั้งใจจะมาขวาง

ป้าบเข้าไป และตัวตำรวจก็ล้มนะครับ
ช่วงแรกเป็นคลิปปกติจากกล้องหน้ารถ

และทำให้ภาพมันช้าลงหน่อยเพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ
แล้วก็ช่วงท้ายคลิปหลังจากหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี
คนนี้ชนตำรวจแล้วยังทำท่าคล้ายจะขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ตำรวจคนหนึ่งต้องไปยืนขวางไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ก่อนที่จะพูดถึงข้อถกเถียงของชาวเน็ต
ในคลิปนะบอกว่าหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีคนนี้พยายามขี่หนี
จึงไปชนตำรวจหรือตำรวจวิ่งไปขวางจึงถูกชนนะครับ
บอกอาการของตำรวจที่ถูกชนก่อน
ตำรวจนายนี้ชื่อว่าสิบตำรวจโทนพัศดลบุญวิเศษ
เป็นตำรวจจราจรกลางหรือว่าตำรวจบกจร.

ข้อมือขวาหักแล้วก็ขาขวาหักจากเหตุนี้เหตุที่ถูกชนแล้วก็ล้มเนี่ย
เห็นเลยว่าขาขวาผิดรูปนิดนึง
ใช่ครับส่วนนุ่มอายุสิบเจ็ดปีคนที่ขับรถจักรยานยนต์ชนตำรวจ

คำสั่งเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
สวมหมวกนิรภัยขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นขับขี่รถโดยประมาท

แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ส่วนข้อถกเถียงของชาวเน็ตที่ว่าตำรวจเนี่ย
วิ่งไปขวางรถจักรยานยนต์เองหรือเปล่า
หรือว่านุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีขี่หนีก็เลยพุ่งไปชนนั้น

คือเอาจริงจะบอกว่าแหกด่านก็ไม่ใช่เพราะว่าหาด่านไม่เจอ
คือจริงห้าแยกลาดพร้าวตรงใต้ทางกลับรถนะคะ
ตรงแยกตรงนั้นตำรวจชอบไปอยู่กัน
แต่ว่าไม่เห็นจนกว่าเขาจะวิ่งมาหรือยื่นมือมาหาคุณ

เพราะเขาจะไปด่าคนที่บางทีกลับรถผิดบ้าง
ด่านลอยนั่นแหละ แต่ประเด็นใช่กำลังจะบอกว่าประเด็นก็คือว่า
ด่านคุณต้องตั้งให้คนเห็นชัดเจนถูกไหม
ไอ้กรณีการวิ่งมาขวางรถแบบนี้ถ้าถ้าดูจากคลิปภาพแล้วเนี่ย

เพราะมันค่อนข้างกระทันหันเหมือนกันนะคุณ
ครับ คือตำรวจเขาดักตรงนี้เพราะว่ารถที่มาจากแถวจตุจักรนะ
คือสมมุติว่าถ้าคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้ เขาจะตรงเลย
กดเบรกแบบเอี๊ยดเลยอะ ดิฉันว่าก็ล้มอยู่ดีนะ ครับ อะ
ก็ตอนนี้นะครับทีมข่าวเลยโทรศัพท์ไปสอบถามความเห็นไปยัง
พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์นะครับผู้บังคับการตำรวจจราจร
ซึ่งถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ได้รับคำตอบนะครับว่าเป็นหลักการจับกลุ่มผู้กระทำผิด
ที่ตำรวจต้องแสดงตัวเพื่อจับกลุ่มและตามคลิปนะครับ
ผู้ต้องหาเมื่อเห็นตำรวจแล้วพยายามจะเบี่ยงรถหนี
ก็เลยไปชนตำรวจเขาให้ ตอนนี้ตำรวจบอกว่าหากติดใจ
คิดว่าตำรวจไปกระโดดขวางรถจักรยานยนต์นะครับ
สามารถใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเพื่อนำไปสู้คดีได้
อันนี้ทางผู้บังคับบัญชาเขาบอกมานะครับ

แต่ว่าเอาจริงถ้าตั้งด่านเป็นกิจจะลักษณะไปเลย
ว่าจะตรวจสอบเนี่ยก็อาจจะปลอดภัยสำหรับตำรวจด้วยเหมือนกัน
แต่ตรงนี้ผู้ขับขี่เห็นบ่อยว่าตำรวจเขาดักอยู่ตรงนั้น